ที่จังหวัดราชบุรีนะครับเกิดเหตุอุกอาจ
เพราะว่ามีคนเอามีดมาตีรันฟันแทงกันนะครับ
ทั้งจากในร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า

แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพวินาทีดังกล่าวได้ด้วยฮะ
คือพนักงานเนี่ยตะโกนสุดเสียงเลยนะฮะผู้หญิงเนี่ยตะโกนจากฝั่งเนี้ย
เพราะว่าตรงเกาะกลางถนนเนี่ยคนเสื้อฟ้านั่นคือพนักงานของร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะ
และกำลังโดนรุมฮะโดยผู้ชายชุดสีดำๆสามคนเนี่ยสลับกันเข้าสลับกันออกแบบนี้นะฮะ
ผู้ชายเสื้อสีฟ้าล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ต้องวิ่งหนีตายโอ้โหรถก็มาด้วยน่ากลัวมากเกือบโดนชนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
นี่คือเหตุการณ์หน้าร้านนะ นอกจากนี้บริเวณริมฟุตบาทหน้าร้านก็มีภาพหลักฐาน ค่ะ
ในร้านเองก็มีภาพหลักฐานไล่ดูไปพร้อมกันคุณผู้ชมเนี่ยแหละครับ
ดูฮะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภาพเหตุการณ์เหล่านี้สามวันซ้อนนะฮะ
โอ้โหจริงเหรอคะ แปด เก้า และสิบ กุมภาพันธ์ครับ
ร้านนี้ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่ริมถนนสายปากท่อครับที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
ขอบคุณคุณตำรวจมาก ๆ ครับ ตำรวจโรงพักปากท่อที่ราชบุรีคุมตัว สาม คนที่ก่อเหตุเอาไว้ได้
นายคณิน อายุ ยี่สิบสี่ นายนภัสอายุ ยี่สิบหก สองคนนี้เป็นพี่น้องกันนะครับนามสกุลเดียวกัน
และเคยเป็นอดีตพนักงานของร้านแต่ว่าถูกให้ออกเพราะเคยไปเอาคนนอกมาตีกันมาทะเลาะกันไง
พอเอาสองคนนี้ออกไปเสร็จปั๊บไม่รู้ว่าแค้นใจอะไรหรือเปล่า เลยย้อนกลับมาแล้วก็มาก่อเหตุเนี่ยนะฮะ ค่ะ
สองคนนั้นเป็นพี่น้องกันส่วนอีกหนึ่งคนครับ อีกหนึ่งคนคือนายณัฐพลครับ
นี่ก็เป็นพนักงานเก่าเหมือนกันนี่นะฮะ ปรากฏว่าสามในสองเนี้ย สองในสามคนเนี้ยฮะเป็นลูกของตำรวจด้วยนะครับ
นั่นก็คือนายนพัฒน์แล้วก็นายนัทพลที่มีนามสกุลเดียวกันนั่นแหละ
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชมครับ นายณภัทรและก็นายคณินนะครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้พนักงานของร้านเนี่ยบาดเจ็บสองคนรถเก๋งสองคันและมอเตอร์ไซค์อีกสองคันเสียหาย
ถามพนักงานหลายคนเขาบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาสามวันติดแล้วอะ
โดยมันน่าจะเป็นปัญหาครั้งเก่าอะแหละเหมือนกับว่าพอพาคนนอกมาตีกันมาทะเลาะกัน
แล้วถูกให้ออกแล้วก็ย้อนกลับมาคือมีแค้นเก่าสะสมเอาไว้นะครับ
เย็นเมื่อวันที่แปดครับนายนภัสแล้วก็นายนัทพลเนี่ยนะฮะ
พร้อมกับน้องชายมากันสามคนแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
ซึ่งแจ้งตำรวจแล้วเรียบร้อย
แล้วก็บาดเจ็บด้วยเห็นว่าโดนฟันแขนซ้ายเนี่ยเอ็นขาดเลยนะครับ
เย็นเมื่อวานนี้วันที่สิบมากันอีกครับรอบนี้
กันอีกเป็นสิบเลยอะบุกเข้ามาภายในร้านเข้ามาทางด้านหลังนะฮะ
นี่คือภาพบรรยากาศในร้านนะแล้วก็ไล่ทำร้ายพนักงานในร้านด้วยครับ
นี่ฮะโอ้โหจังหวะนี้เห็นไหมเงื้อมีดมาจะฟันแบบนี้ครับ
พนักงานของร้านที่โดนไล่ทำร้ายเนี่ยบอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุ
เขานั่งกินข้าวอยู่หลังร้านแล้วก็มีเพื่อนอีกหลายคนด้วย
จู่ๆฝั่งนู้นพากันมาเป็นสิบเลยอะปิดประตูด้านหลังเหมือนกับปิดประตูตีแมวอะครับ
ปิดประตูแล้วก็ไล่ทำร้ายไล่ฟันมาเรื่อยครับ
เขาก็ต้องวิ่งหนีตายทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องโกรธเคืองอะไรกันมาด้วยนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องมาทำแบบนี้ฮะ
คือประเด็นมันเป็นเรื่องของตั้งแต่วันแรกนะมันเป็นเรื่องของยา
ว่าพวกผมจะไปทำมันจริง

นะคะว่าเขาใหญ่ค่ะไม่มีใครทำ

เขามีเรื่องกันมาก่อนด้านนอกมี
รื่องกันเองแต่เขาเคยทำงานที่นี่นะ
ตอนนั้นเขาเป็นพนักงานที่นี่แล้วเขาก็ชวนกันมา
ทะเลาะหลังร้าน อ่า เสร็จแล้วเขาก็มากล่าวหาว่าพนักงานในร้านจะทำร้ายเขา เพราะว่าเขาทะเลาะกันเ
ไล่ตีเมื่อวานที่สองคือวันพุธค่ะพี่
เดินเย็นวันอังคารอ่าแล้ววันพุธเขาก็
มีดมาไล่ฟันเอาไม้มาไล่ฟันรถพนักงาน พอมาเมื่อวานเขา

มาตามล่าฟันพนักงานผู้ชายในร้าน
ทุกคน แต่เมื่อวานมีผู้ชายคนเดียวแต่เขาพูดว่า
ซึ่งหนูบอกกับคุณตำรวจแล้วว่า
หนูไม่รู้สึกไม่ปลอดภัย คุณพี่ตำรวจบอกว่าต้องต้องรบกวนให้
ดูแลตัวเองหนูก็ดูแลตัวเองนะพี่เพราะว่าเมื่อวานเขาเข้าหลังร้านหนูก็เอารถไปจอดตรงประตูหลังร้านเพื่อไม่ให้เปิดเข้าได้แต่หน้าร้านหนูไม่ส
สรุปอีกครั้งนะครับว่าผู้ก่อเหตุสามคน

คนนี้เคยเป็นอดีตพนักงานของร้าน
อีกหนึ่งคนที่เคยเป็นอดีตพนักงานของร้านเหมือนกัน
ก็คือนายนพัฒน์ขุนนรงค์อายุ
ส่วนอีกหนึ่งคนคือน้องชายนายนภัส
ที่ชื่อว่าคณินขุนนรงค์อายุ ยี่สิบสี่ ครับ
สองคนหลังเนี่ยเห็นว่าเป็นลูกตำรวจด้วย
แล้วก็เหมือนกับเคยประกาศไว้ไม่กลัวหรอก
เพราะว่ามีพ่อเป็นตำรวจ แต่สุดท้ายก็ดูสิครับ อ๋อ
สามคนก็ต้องมาจบที่โรงพักนะฮะ
ล่าสุดครับตำรวจเนี่ยนะฮะก็แจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
ร่วมกันบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยมีอาวุธและร่วมการกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ยังไม่ผลหมดฮะร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ ร่วมกันพกพาอาวุธติดตัวโดยไม่มีเหตุอันควร ก็ผิดกฎหมายทั้งหมดเลยนะครับ และเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับ ค่ะ อืม
ทั้งสามคนส่งฝากขังที่ศาลและดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเรียบร้อย
คุณจะมาอ้างพ่อว่าเป็นตำรวจแล้วคือจะทำเหตุอุกอาจแบบนี้ไม่ได้นะ

แต่ว่าลูกมาทำแบบนี้คนเป็นพ่อคนเป็นแม่เนี่ยน่าสงสารมากนะฮะ